ช่วงนี้นะนอกเหนือจากฝากเตือนเรื่องของโควิดแล้วนะ
แบบพูดแล้วก็ขำไป คือ มันมีอยู่ภาพภาพหนึ่ง ฝากเตือนแล้วกันใครที่จะไปร้านสะดวกซื้อ ทำไม คะ ค่ะ
อย่ารีบเพราะบางทีถ้ารีบคุณจะเป็นแบบนี้
เวลาออกจากบ้านมันก็ต้องรีบทำธุระให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้านไง
คุณเห็นไหม ผมขออนุญาตผมขอโทษพี่คนนี้จริง
คุณพี่ เขาเจ็บนะ คือไม่ได้ผมไม่ได้หัวเราะในความแบบไอ้นี่นะแต่แบบ
เอาจริงเอาจริงคุณเชื่อไหมหลายคนเคยเป็น
เออก็ใช่ แล้วชนเต็มเต็มอะ คือคิดแบบว่ามันคงจะเป็นประตูเลื่อน อัตโนมัติเดินชนกระจกแบบนี้ เออ อัตโนมัติ
มีเซ็นเซอร์อยู่แล้วมั้งเพราะปกติเวลาเราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อมันก็จะ
แล้วก็เปิดเอง ค่ะ เดินเข้าไป ทีนี้ล่ะ ไม่ได้เบรกเลย ปั้ง
โอ้จมูกยุบเข้าไปแล้วมั้งครับพี่
สงสารจริงเลย เจ็บก็เจ็บรีบก็รีบกลับบ้านต้องเอาแอลกอฮอลฉีดหน้าผากด้วย
ก็ตอนแรกว่าจะไปซื้อของกิน ได้ยามาด้วย ยามองอะทาหน่อยทาถู เออตอนหลังอะ
ถู โอ้น่าสงสารก็ฝากเตือนกันไว้ ฝากเตือนกันเอาไว้นะคะรีบก็รู้ว่ารีบแต่ว่า มองซ้ายมองขวากันให้ดีๆด้วยนะคะ